เรื่องคุณเสกคุณกาแล้วก็น้อง แซนวิช
แล้วก็คุณอีฟเลยเนี่ยก็ยังไม่จบค่ะ
ตอนนี้คุณเสกก็ออกมาพูดบ้างแล้วนะคะจากที่มีข่าวว่าคุณ
คุณเสกนั้นก็เปิดตัวลูกชายนะฮะกับนางดาราสาวแซนวิชประภาดาเนี่ย
ว่าชื่อน้องลีอองนามสกุลสุขพิมายแล้วคุณการก็ออกมา
บอกว่าไม่ได้ใช้นามสกุลสุขพิมายนะคะอย่างนี้นะคะ
ไม่ได้คุยกับตู้เย็นอะไรกันไปนะฮะล่าสุดนี้นะคะประชาชน
พี่อย่าเพิ่งถอนใจสิคะประชาชนต่างลุ้นว่า
ปรากฏว่าทางด้านต้นสังกัดก็บอกว่าตอนนี้แซนวิชนะยังไม่พร้อมจะชี้แจงใดๆนะคะ

ส่วนนางสาวอีฟซึ่งคุณการก็บอกว่าเป็นแฟนคนปัจจุบันของคุณเสกเนี่ย
เป็นมิสมิสแม็กซิมปี สองพัน
ก็ถูกการคุณการออกบอกว่าตอนนี้เป็นคนปัจจุบันของคุณเสก
ทำไมคุณคุณผู้จัดการของคุณอีฟเนี่ยที่บอกว่าเป็นแฟนไม่ใช่

คุณน็อตซึ่งเป็นผู้จัดการของคุณอีฟเนี่ยก็เปิดเผยผู้สื่อข่าวว่า
คุณอีฟได้ยอมรับกับตนว่าจริงเพิ่งคบหาดูใจกับเสกได้สามเดือน
ส่วนที่มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ว่าอีฟมีสัมพันธ์ลึกซึ้ง

อีฟยืนยันว่ายังไม่ได้ท้องแน่นอน
ข่าวต่างที่เกิดขึ้นนะก็ไม่ได้เครียดอะไรค่ะ
ส่วนต่อมาคุณเสกเขาก็โพสต์ในเฟซบุ๊คชื่อเสกโลโซ
หัวข้อไลฟ์ไลฟ์เลยว่าคุยกับปลาคาฟธรรมดาที่ไหนล่ะ
ชี้แจงเรื่องราวส่วนตัวที่กำลังเป็นข่าว

ใช้ชื่อว่าเด็กชายจอมเก้าโชติกวนิษฐ
สูจิบัตรนั้นเป็นชื่อของคุณพ่อน้องแซนวิช
เป็นคนตั้ง นะฮะก็คือใช้นามสกุลทางฝ่ายผู้หญิงนั่นแหละ
โดยได้พูดคุยกันว่าต่อไปจะเปลี่ยนเป็นชื่อเด็กชาย
พัฒนศักดิ์สุขพิมายตามที่ตั้งใจไว้
จึงอยากออกมาชี้แจงแก้ข่าว
ความสัมพันธ์ของตนกับแซนวิชนั้น
ยังไม่แต่งงานกันการแต่งงานคงไม่เกิดขึ้น
แต่ที่ผ่านมาผู้ใหญ่ฝ่ายหญิงได้เข้ามาพูดคุยกับตนแล้ว
ส่วนเรื่องของอีฟที่คุณการนำมาเผยนั้นนะฮะ
เสกก็บอกว่าน้องอีฟเป็นแฟนของตนอีกคนคบกันจริง
ตนจะมีแฟนอีกคนนั้นใครจะไปรู้ได้

โหฉันคุณเสกเจ๋งว่ะ

คุณเสกเออเดี๋ยวเขามาต่อยอะไรอย่างเงี้ยเหรอไม่เอา

ขณะนี้เรื่องการวิพากรอดีตภรรยา

ตนเซ็นเอกสารต่างรวมถึงเช็คที่ต้องจ่ายค่าเลี้ยงดูให้ลูกไปแล้ว

ส่วนค่าผ่อนบ้านให้อดีตภรรยาเดือนละสองแสน

ไม่กี่หมื่นดิฉันยังหมดแรง

เสกกล่าวว่าไม่มีไม่หนีไม่จ่าย

ผู้สื่อข่าวรายงานว่าหลังจากไลฟ์เปิดใจแล้ว
ให้แฟนคลับรับรู้ความเคลื่อนไหวนะคะ

พรมลิขิตมอบให้กับสาวอีฟด้วย
ไว้แล้วก็เป็นอีฟ การนี่มีลูกสามคน อีฟอีฟยังไม่มีคนคนนี้มีคนหนึ่ง ชื่อน้องลีออง การนี่มีสามคนตอนนี้อยู่อังกฤษ อีฟนี่คือใคร อีฟก็

ไปเถอะคือชีวิตเนี่ยนะมันมันรู้จักการให้อภัยมันก็จะ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะในในเรื่องราวแบบนี้นึกออกไหม

มันน่าจะอภัยกันได้เหมือนอย่างที่เธอเอาไปให้ผัวเธอได้
เรื่องนี้มันอภัยยากที่สุดเพราะว่ามันตัดไม่ขาด
มันยึดว่าอะไรต้องเป็นของเรา มันยึดมั่นถือมั่นนะนะ
พอยึดว่าอะไรต้องเป็นของเราผัวก็เป็นของเราลูกก็เป็นของเรางี้ อะไรมันเป็นของเรา
แต่ว่าอยากเล่าเรื่องนี้ดีกว่าเรื่องนี้เหมาะมากเลยสำหรับผู้สูงอายุ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมตอนนี้ไงเพิ่มเบี้ยยังชีพให้กับผู้สูงอายุหนึ่งร้อยบาทต่อเดือน
ก็เมื่อวานนี้นะคะทางรัฐภานายแพทย์เจตศิระธารานนท์
โศกคณะกรรมาธิการวิสามัญ กิจการสภานิติบัญญัติแห่งชาติเนี่ยนะคะ
หรือว่าสนชก็ได้แถลงเกี่ยวกับเรื่องการประชุม
สนชว่าในวันที่ห้ามีการประชุม
วาระในการประชุมสำคัญนั่นก็คือ
พิจารณาร่างพรบผู้สูงอายุมี หก มาตรา โดยมีสาระสำคัญ
นั่นก็คือการนำเงินกองทุนจากภาษีบา
ก็จากบุหรี่เหล้าอะไรนี่แหละ สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหรือว่า สี่พัน ล้านบาทต่อปีเนี่ย
มาเพิ่มเป็นเบี้ยยังชีพให้กับผู้สูงอายุ
ที่มีอายุหกสิบปีขึ้นไปเดือนละหนึ่งร้อยบาท

เช่นคนที่มีอายุหกสิบปีจากเดิมได้เบี้ยหกร้อยก็ได้เป็นเจ็ดร้อย
ซื้อโจ๊กได้ทั้งสามสี่วันกินตอนเช้า

คนที่อายุเกินเจ็ดสิบจากเดิมได้เจ็ดร้อยก็จะเพิ่มเป็นแปดร้อย
แล้วก็ยึดจากบัญชีผู้สูงอายุที่ขึ้นทะเบียน
ยังชีพจำนวนอยู่มีประมาณสองล้าน

เราเป็นสังคมผู้สูงอายุกันแล้วเนอะ จะเมิบจะมาก ขึ้นเรื่อย ถูกต้อง แต่นี่เขาไม่ มีบอกนะว่าพันหนึ่งจะได้เพิ่ม

พอแล้วแหละไม่ต้องเอาอะไรเยอะแล้ว

แจ้งเกิดพิสูจน์ฝีมือนะฮะกับบทบาทเจ้ามิ่งราชในละครรากนคราทางช่องสามนะครับ

แล้วก็ยังเป็นที่ฮือฮานะครับของสาวมิวนะครับว่า

หลังจากนั้นมิวก็เลยมีการมาเปิดใจถึงความ ฮอตนะครับที่เรียกว่าเป็นพิเศษเลยนะฮะนี่ไง

มิวฮอตนะฮะเป็นสาวที่หนุ่มหลายคนเนี่ยบอกว่าปลื้มมาก
มากไม่ว่าจะเป็นคุณเต๋อฉันทวิทย์คุณเนมประการคุณเดี่ยวสุริยนต์
บอกปลื้มคุณมิวมากผมก็ปลื้ม
จริงเขาน่ารักมาก ผมดูหนังเขาแล้วผมชอบ คุณหนุ่มอะคุณหนุ่มปลื้มทุกคนเลย
คุณดูนางไอคุณก็ปลื้มนิชาปลื้มนักเรียนทุกคนในเรื่อง
ผมเป็นคนติดนางเอกเวลาดูเขาผมก็จะชื่นชอบเขา

คุณเห็นวิ่งติ๊ดวิ่งหนีระเบิด

ไม่ได้เป็นคนคิดเครียดเป็นคนชิว

เข้ามาก็จะเครียดอยู่แป๊บนึงแล้วก็จะปล่อยมันไป
นะครับอืมก็มีการถามต่อนะครับว่า

มิวก็บอกว่าต้องไม่เด็กเพราะว่ามิวไม่กินเด็ก

เพราะว่าเราเองก็ทำงานหนักเลยค่อนข้าง

ต้องเป็นคนที่เหนือกว่าเรามีวุฒิภาวะที่โตแล้วนะครับ
ถ้าเป็นคนเด็กกว่าเหมือนเราก็

ก็ไม่ใช่ไงเขาปฏิเสธมาตั้งนานแล้ว เออก็ไม่ใช่

นะเขาเขียนว่าหยิบฉกของคนอื่นเขาโดยไม่ขอ
แล้วเดินลอยหน้าลอยตาแบบไม่รู้สึกผิด
แต่แถวบ้านกรูเรียก
ถอย ใครขโมยของคุณ?

คือเรื่องบางเรื่องเนี่ยบางที

คือถ้าเกิดว่าคุณไปเอาไปหยิบไปฉกเขาโดยที่คุณไม่ได้รับ
อนุญาตยังนะฮะมัน

คนอื่นก็มองว่าเออคุณไร้มารยาทแต่สำหรับแถวบ้านผมก็เรียกว่า

ส่วนใครทำอะไรก็ยกมือขึ้น

มีคนมาถามไงว่าเป็นมดดำหรือเปล่า
ต้องคนนี้เนี่ยแล้วคุณ

คนที่เขาเอาของคุณไปเขารู้ตัวไหมผมว่า

ถ้าไม่รู้ก็คงบ้าแล้วล่ะ
ไม่รู้แล้วล่ะ มีการโทรเคลียร์ไหมคะหรืออะไร

คือเรื่องบางเรื่องผมว่า
มันอยู่ที่สมอง

หรืออะไรอย่างเงี้นะฮะ เขาเอาเขาเอาอะไรไปคนสัตว์สิ่งของ
เพราะบอกไปเดี๋ยวจะยิ่งดิ้น อืมเดี๋ยวจะยิ่งดิ้น พี่ถามเป็นสสารมากเลยคนสัตว์สิ่งของ อืม เออเพราะเขาเป็นแต่ชอบมายูกินไอติมไม่รู้ ฉันชอบดูมายู ใช่ไหม ถ้าเกิดเขาโทรมาจะเคลียร์ไหมคะโทร ถ้ามีคนโทรมาจะเคลียร์ไหมคะ อะไรนะ เคลียร์ เคลียร์ อ๋อ

ขอโทษนะพอดีหยิบไปโดยที่ไม่ได้รู้

สองข่าวโทษข่าวปุ๋ยไฟล์ปฏิเสธ
ชมก่อนว่าพรุ่งนี้ไม่เจอพวกเรา เพราะจะมีบอล มีบอล ค่ะพรุ่งนี้งดมีมีบอล นะครับแหมตอนแรกว่า

วันศุกร์คุณหนุ่มมาคุณหนุ่มคุณ ไม่รู้เหมือนกันแต่เดี๋ยววันศุกร์จะไปกินจิ้มจุ่มหน่อย
โอเคเวลาหมดแล้วนะครับวันนี้ขอโทษด้วยมาช้ารถติดนะฮะยังไงก็ไปไหนมาไหนก็เตรียมเวลาสักนิดนึงนะครับ

จ้าแต่ขี่มอเตอร์ไซค์อันตรายใช่ไหมไม่ชำนาญเนอะ
ใช่แต่แน่นอนนะก็ทำอะไรก็อย่าไปหยิบฉวยของคนอื่นเขาโดยที่ไม่ได้บอกเจ้าของ
เน้นเข้าไปลาดีกว่า สวัสดีค่ะสวัสดี